ซึ่งนักตบสาวไทยสามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้ด้วย
และในรายการนี้เองค่ะก็มีสาวสวยเพียบ

ตัวนักกีฬาสวยเองก็เป็นอีกสิ่งที่แฟนลูกยางให้ความสนใจ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งบอลเร็ว
หากใครเป็นแฟนลูกยางชายหาดก็จะคุ้นชื่อเธออยู่บ้าง
เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งหัวเสา
ก็เป็นอีกคนที่ต้องมาเล่นวอเล็กบอลในร่มช่วยชาติในครั้งนี้
เอมม่าแมคป๊อตหมายเลขแปดสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรเล่นในตำแหน่งบอลโค้งหลัง
อยู่ในสโมสรทารองกา ด้วยลีลาการเล่นทำให้เธอสะกดสายตาคนดูในสนาม
ให้จับจ้องเธอได้ตลอดเวลา
กลับมาที่สาวอาเซียนกันบ้าง สาวหน้าหมวยผิวพรรณผ่องใส
เธอคนนี้ชื่อว่าชีชวนนาตาลีลิมหมายเลขเจ็ดจากสิงคโปร์
สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งบอลโค้งหลัง
นับว่าเป็นอีกหนึ่งสาวจากแดนลอดช่องที่หนุ่มไทยต้องจับตามอง
อีกหนึ่งสาวสิงคโปร์ที่สะกดตาสะกดใจ
นั่นคือสูงเอิ้นกินเน็ตเตียว ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งหัวเสา
สีหน้าแววตาของเด็กน้อยคนนี้แสดงความมุ่งมั่นทุกครั้งยามที่ลงเล่น
ส่วนอีกสาวหมวยที่น่าจะถูกใจหนุ่มไทยอย่างแรงจดจำชื่อเธอให้ดี
รันเวียดเกือง ผู้เล่นหมายเลขแปดจากเวียดนาม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งบอลเร็ว
ด้วยผิวที่ขาวที่มากับรอยยิ้มน่ารักทำให้เฮืองถูกยกให้เป็นนักวอเล็กบอลที่สวยที่สุดของเวียดนามในปัจจุบัน
ปิดท้ายที่ทีมชาติไทยสาวผู้มีรอยยิ้มทรงเสน่ห์นั่นก็คือบีมพิมพิชยากกรำ
หมายเลข สิบสอง เล่นในตำแหน่งบอลโค้งหลัง สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมชุดนี้อีกด้วย
ธนรัฐ เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
แต่ดูรวมรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมาย
จะน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิ